ที่ลำปางค่ะเป็นเหตุสลดนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้คือทางตำรวจสภ.แม่กาเขาบอกว่ารถกระบะคันนี้เป็นกระบะต้องสงสัยแล้วกระบะคันนี้หนีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงใส่ตั้งใจว่าจะสกัดให้รถหยุดแต่ปรากฏว่ากระสุนไปโดนคนนั่งข้างคนขับแล้วคนนั่งข้างคนขับคือลูกชายของคนขับค่ะ อายุสิบสามเองค่ะ กระสุนโดนหัวเครับอืมสียชีวิตเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่าย โอ้โห
จอดปิดท้ายรถกระบะเอาไว้เจ้าหน้าที่ใช้ปืนยิงคือยิงใส่
ด้านท้ายของรถกระบะเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้นะคะ
แต่ยิงไปหลายนัดตั้งใจให้โดนยางรถยนต์แล้วก็ให้โดนตัวถัง
เนี่ยค่ะ มันไปทะลุกระจกหลังแล้วทะลุเบาะนั่งที่เป็นเบาะนั่งข้างคนขับ
แล้วเบาะนั้นเด็กผู้ชายอายุสิบสามนั่งอยู่ อืม
เจ้าหน้าที่พอยิงสกัดเสร็จเนี่ยนะคะก็ไปควบคุมตัวคนขับรถอะนะ
ชื่อว่านายมานพสูงขาวอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านปงวังตำบลวังไซคำอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็เห็นภาพที่สลดและเจ้าหน้าที่เองก็ตกใจ
เพราะว่าเด็กชายกฤษณพงศ์สูงขาวอายุสิบสามปีลูกชายของนายมานพคนขับอะค่ะ
นั่งอยู่เบาะข้างคนขับกระสุนเข้าหัวเลยค่ะคุณผู้ชม
คือตอนนั้นน่ะ เด็กชายกฤษณพงศ์ยังบาดเจ็บสาหัส
ก็รีบส่งโรงพยาบาลวังเหนือส่งต่อโรงพยาบาลลำปาง
แต่สุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะ ทีนี้ก็ต้องถามแหละว่าจริงๆแล้วในรถคันนี้
มีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า เจ้าหน้าที่บอกว่า ครับ
พอไปตรวจค้นในรถคันนี้ไม่มียาเสพติดแต่มีเหล้าเถื่อน
บรรจุอยู่ในพลาสติกขนาดใหญ่อะค่ะเป็นถุงนะคะ
สิบถุงวางอยู่ท้ายกระบะจากการสอบสวนนายมานพคนขับอะค่ะ
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปส่งเหล้าเถื่อนนี่แหละ
เป็นเหล้ากลั่นนะนะจะไปส่งที่จังหวัดพยาวแล้วก็ให้ลูกชายนั่งมาด้วย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเจอด่านตกใจเลยกลับรถ
กะว่าจะกลับบ้านคือหลบเข้าบ้านก่อน
ไม่คิดว่าตำรวจจะไล่ตามแล้วก็ถึงขั้นใช้ปืนยิงแล้วก็กระหน่ำยิงด้วยอะค่ะ
คือยิงไปหลายนัดนะคะจนลูกชายของนายมานพเสียชีวิตอะ
ตัวที่สพวังเหนือแต่เบื้องต้น
ตำรวจทั้งสี่นายยังคงให้การภาคเศษนะคะ
คือรับบางอย่างแต่บางอย่างปฏิเสธ
ล่าสุดวันนี้พลตำรวจรีอนุชาอ่วมเจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลำปางก็ไปตามความคืบหน้าคดีนี้ที่สภ.วังเหนือ
แล้วก็ไปร่วมงานศพเด็กชายกฤษณพงศ์ที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่หกบ้านปงวังตำบลวังไซคำอำเภอวังเหนือ
ซึ่งบรรยากาศเศร้ามากนะคะคือเด็กเขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนั่งรถไปกับพ่อค่ะ
ถูกเจ้าหน้าที่ยิงเข้าศีรษะเลยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลำปางก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยา
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตไปก่อนในเบื้องต้นแล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
จะยึดตามผลทางนิติวิทยาศาสตร์และผลการสอบสวนรวมถึงจะหาแนวทางเยียวยาให้กับครอบครัวของเด็กชายกฤษณพงศ์ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
คือเบื้องต้นก็ต้องไปตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ยิงไปยิงเยอะเกินหรือเปล่า
ทิศทางกระสุนที่ยิงยิงไปทิศทางไหนยังไงกระสุนไปเข้าศีรษะเด็ก อืมอ่า